เป็นเหตุระทึกค่ะตำรวจสนประชาชื่นค่ะ

ไล่ล่าโจรขโมยรถแท็กซี่ไปถึงนู่นค่ะคุณเพชรบูรณ์

ข้ามจังหวัดระยะทางรวมกว่าสามร้อยกิโลเมตร

เห็นไหม คนที่ทำไม่ดีสุดท้ายก็ไปไม่รอดจนมุมแบบนี้ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยไล่ล่าจากกรุงเทพ
โจรคนนี้ไปจนมุมที่ถนนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ตรงเขตโรงพักหนองไผ่เพราะว่าถนนเส้นนี้คุณเห็นไหมมันโล่งไง
ตำรวจเขาก็เลยใช้ความเร็วในการที่จะตามไปประกบได้

หัวขโมยรายนี้ค่ะขโมยรถแท็กซี่จากท้องที่โรงพักประชาชื่น
ขณะที่เจ้าของรถตัวจริงเขาจอดรถลงไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ไม่ดับเครื่องยนต์นี่ไงเป็นอุทาหรณ์อีกแล้ว
ครับ ไม่ดับเครื่องยนต์หลังจากที่ลงไปซื้อของ
ก็เลยทำให้หัวขโมยรายนี้เนี่ยขโมยรถไปนะคะ
ตำรวจโรงพักหนองไผ่จับกลุ่มตัวได้
เดี๋ยวจะส่งตัวมาที่โรงพักประชาชื่น
ท้องที่ที่เกิดเหตุค่ะเพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ